เขาได้รับเหมือนเป็นข้อความสั่งอาหารแหละเนาะ

พอไปถึงปุ๊บโดนซ้อมตัวปลิว
ดิฉันพูดไม่ผิดนะเมื่อกี้เขาปลิวกระเด็นมาจริง

ใช่ค่ะเจอผู้ชายสามคนนะคะดักรอเขาอยู่
คนหนึ่งคอยจับเขาไว้อีกคนนึงยืนคุมเชิง
แล้วก็มีอีกคนนึงเป็นคนซ้อมคือเตะ
ลักษณะคือเน้นเตะเข้าที่หัวกับใบหน้า

เออเขานั่งมึนเลยนะ แล้วก็ถ้าสังเกตดูเขายกมือไหว้แบบเหมือนเหมือนแบบ มึนเลยนะ
ขอโทษหรืออะไรก็ตามซึ่งเขาก็ยังไม่รู้ว่า
เรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากหน้าร้านสะดวกซื้อ
ที่ปากทางเข้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเก้ากันยายน
คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามีคนอยู่ตรงนั้นหลายคนนะ

คนนี้ซ้อมผู้ชายคนนี้โดยไม่ได้แคร์อะไรเลย

หลังจากที่โพสต์นี้เนี่ยถูกแชร์ไปไม่นานเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปแจ้งความไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านดู่
บอกว่ามีลูกค้าโทรสั่งอาหารมาส่งหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วเขาก็โดนรุมทำร้ายแล้วเขาจำได้ว่าสองในสาม
เป็นรุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันรู้จักกันดี
รับสารภาพบอกว่าผมนี่แหละ
จริงแล้วรักกันมากเหมือนน้องชายแท้ที่คลานตามกันมาเลย
ไปโพสต์ให้ร้ายเขาว่าเขาทำผู้หญิงท้อง
เขาโกรธมากรับไม่ได้ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
ไม่เสียใจด้วยกับสิ่งที่ทำลงไป
แต่อยากจะออกมารับสารภาพเพราะว่าเพื่อนอีกสองคนไม่ได้ร่วมก่อเหตุด้วย
แต่ในทางกฎหมายดูจากคลิปแล้วเนี่ยก็ถือว่าสมรู้ร่วมคิดนะคะ
ต่อให้ไม่ได้ลงมือทำร้ายแต่ว่าคุณคุณอำนวยความสะดวกอะ

ซึ่งนายอภิพลคนเจ็บเนี่ยนะคะก็เข้าพบกับพันธุ์ตำรวจตรี
คนองคุณารูปสารวัตรสอบสวนสพบ้านดู่เขาเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยมีอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารคนก่อเหตุเนี่ย
อย่างที่บอกเป็นรุ่นพี่ที่เขารู้จักชื่อนายเอกสิทธิ์สุตวงศ์อายุสามสิบห้าปี
แล้วก็เพื่อนอีกสองคนเขาบอกว่าเขาโดนรุมทำร้ายวันที่เก้า
แล้วเขาก็ไปแจ้งความวันที่สิบเขารู้จักกับผู้ก่อเหตุสองในสามราย
เพราะเคยทำงานด้วยกันแล้วมันมีปัญหากันเรื่องของการที่
รุ่นพี่ที่ชื่อนายเอกสิทธิ์เนี่ยขอให้เขาไปช่วยทำคาแคร์
เขาไปช่วยได้สามวันก็เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยไม่ได้ไปช่วยทำงานต่อพอหายดีตั้งใจจะเข้าไปช่วยต่อ
ก็ปรากฏว่ามีคนงานใหม่แล้วเขาเลยกลับไปทำงานส่งอาหารเหมือนเดิม
เพราะว่าเขาก็มีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต้องทำ
ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ว่างงานได้
ก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่รุ่นพี่ไม่พอใจ

และประเด็นเรื่องที่บอกว่าเอาเรื่องทำผู้หญิงท้องไปโพสต์
เขาก็ยอมรับว่าเขาโพสต์จริง
แต่เขาก็ยอมรับว่าเรื่องที่โพสต์คือเรื่องจริงไม่ใช่การกล่าวหา
คิดว่านี่น่าจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้รุ่นพี่เนี่ยโกรธแค้นมาก

เขาบอกว่าไม่ได้อยากเรียกร้องค่าเสียหาย
แต่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แสดงตัวรับผิดกับการกระทำแต่ยัง

ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนากว่านี้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวต้องเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บด้วย
ก็จะมีการส่งฟ้องศาลต่อไปนะคะ